มันเกี่ยวมันเกี่ยวกับหนามผมก็เลยหยุดแล้วก็ปลดเป้พอปลดหนามปลดอะไรเสร็จ
จะเดินต่อพี่แจ๊คผมเจอลักษณะขาไก่

ข้างหน้าน่ะสามทางกับข้างหลังที่เราเดินมา
ก็เลยตัดสินใจปีนกลับขึ้นมา

มีทีมของลูกหาดที่เขาโดนสิง ในแคมป์สุดท้ายเนี่ย
ซึ่งแคมป์นี้อย่างที่ผมบอกว่าเป็นแคมป์ที่มีการสู้รบ
ลูกหาบคนนี้โดนสิงเลยแล้วก็เดินท่าเสือ คือเดินก
พื้นเลยครับแล้วก็พูดแต่ว่าไม่ต้องออกไปหรอกข้างนอก
ไม่ต้องออกไปเขาวางระเบิดตายกันหมดแล้ว

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
กับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล
และฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญอย่าเก็บไว้คนเดียว
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
ทางทีมงานของเรารอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่ครับ
และในค่ำคืนวันนี้สำหรับท่านไหนที่นิยมการเดินป่า
ชอบไปแคมปิ้งพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง
กับนักเล่าที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์
สยองขวัญเกี่ยวกับการไปเดินป่าของเขาในค่ำคืนวันนี้
เรียกได้ว่าเด็ดไม่แพ้เรื่องอื่นเลยครับ
ส่วนเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงและนักเล่าท่านนี้จะเป็นใคร
ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา
ในทีมการเดินทางช่วงเทศกาลท่องเที่ยวแบบนี้
อีกหนึ่งท่านนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย

มาพูดคุยประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
กับเรื่องชิงช้าตะเคียน
ถ้าหลายท่านกลับไปย้อนฟังจะได้ยินเสียงคล้ายๆเป็นเสียงเด็ก

ประมาณนี้ลองไปหาฟังกันได้
แต่วันนี้เจ้าตัวนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย

ปกติเนี่ยติดตามแล้วก็พูดคุยกันผ่านทางโทรศัพท์

วันนั้นที่โทรมาเล่าเรื่องชิงช้าตะเคียน
และที่มีเสียงเด็กแทรกขึ้นมา
ยืนยันได้ใช่ไหมครับว่าไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น

ไม่มีเด็กไม่มีเสียงไม่มีทีวี

เพราะว่าเราก็ต้องการสมาธิ เวลาเล่าเหมือนกัน อืม
แต่หลายคนที่ฟังนะวันนั้นได้ยิน
ใช่ครับเพราะว่าหลังจากที่วางสาย
ก็วันนั้นผมนั่งเล่าที่โรงเรียน
ผมนั่งเล่าอยู่หน้าอาคารคนเดียว
แล้วก็มีรุ่นน้องที่รอฟัง เขาก็เปิดฟังอยู่ในห้องปก ครับ
ซึ่งมันก็ห่างกันเลยแหละคือไม่มีทางจะได้ยินถึงกัน ใช่ครับ ผมเล่าจบผมก็เดินกลับไปจะเข้าห้อง คือห่างกันเลย อืม ครับ

เราก็เลยบอกเฮ้ยไหนกอให้พี่ฟังดิ

ก็เลยลองฟังดูเปิดลำโพงเลย

ทีนี้เรามาว่ากันถึงเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้
แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทาง

แต่คุณวอร์มมาพร้อมกับเรื่องหกคืนเจ็ดวัน

มาคุณวอร์มพาเราไปกันที่เรื่องนี้

ที่จังหวัดหนึ่งทางภาคใต้

เราจะอยู่ในป่าเนี่ยเจ็ดวันหกคืนเลย
เป็นรูทเดินป่าที่ยาวที่สุดในประเทศไทยที่มีนะตอนนี้
ระยะทางโดยรวมที่เป็นรอบใหญ่ที่เคยเดินกันนะครับคือครับ
กิโล เดินเท้าแปดสิบหกกิโลบนภูเขา
คือแค่เราเดินทางลาบเราก็เหนื่อยแล้ว

โอ้โหยังไงมา
ก็วันแรกเราเดินขึ้นไป
บรรยากาศก็คือ ป่าใต้ครับมัน

จะมีทางให้เราเดินก็คือแค่นิดเดียว
เราก็เดินกันไปทั้งหมดสมาชิกยี่สิบสามคน
ไม่รวมเจ้าหน้าที่ไม่รวมลูกหาบ อีกสิบสองคน เกือบสี่สิบอะครับทั้งหมด ครับ อืม

ใช่ครับซึ่งเวลาเดินเนี่ยเดินป่าทุกทีมเลยเขาก็จะแบ่งกรุ๊ปเดินเพื่อที่ว่ามีกลุ่มเดินเร็วกลุ่มเดินกลางกลุ่มเดินช้า ก็จะมีเจ้าหน้าที่กับลูกหาบประกบเป็นชุด
ไป ผมเดินกันเนี่ยวันแรกไม่มีอะไร

วันนั้นผมแบกเป้ไปสามสิบกว่า โอ้โห

พอเดินไปวันที่สองเราออกจากแคมป์

มีแฟนเขาแล้วก็ป้าคนหนึ่งแล้วก็ผม

ผมเจ็บมาจากทริปก่อน
เราได้เราแบกน้ำหนักเยอะนี่แหละแล้วเราวิ่งลงมา

เขาเดินมาเราก็เลยให้เขาไปก่อน

ที่เรารู้แน่ว่าเดี๋ยวเขาต้องมาเจอเรา

ผมก็เดินมาคนเดียวจนประมาณ
น่าจะสี่โมงกว่าเกือบเกือบห้าโมง
บรรยากาศนะครับฝนตกวันนั้น
ตกปล่อยแล้วก็มีน้ำค้างหยดตลอด

เพราะว่ามันเป็นดินเป็นดินเหลือง

ก็เดินมาแล้วล้มพอผมล้มปุ๊บ
ผมแบกเป้แบกถุงขยะอะไรมากองกลางเนี้ย
ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราเหนื่อยมากแล้ว
แล้วมือก็โดนมีแผลมีอะไรมา

เดินมา ช่วงนั้นนะครับ
วันวันที่สองเนี่ยลักษณะคือการเดินอะ

แล้วสรรเขา ใช่ครับแล้วเราก็จะไปเดินลง

ช่วงกำลังลงที่ผมล้มเนี่ย อ่า

ซึ่งพี่หัวหน้าทีมเขาก็บอกว่า

แล้วเดี๋ยวเราดิ่งลงเจอน้ำปุ๊บเราก็เดินไปแคมป์

นั่นหมายความว่าคือในป่าที่มันทึบเนี่ย

แสดงว่าตรงนั้นไม่มีต้นไม้

คลับหรือเป็นพื้นน้ำ

แล้วเราได้ยินเสียงน้ำนั่นหมายความว่าตรงนั้นคลองแน่นอน ครับ

เพราะว่าเขาบอกว่าไม่ต้องแบกไปเยอะ

มาจากดิน เพื่อยึดต้น
ริมหน้าผา หรือริมเหว ครับ หรือเป็นทางชันมากๆผมเดินจากภูพร
นั้นลงมาประมาณสักเกือบร้อยเมตร
เรื่อยจนเรามองไม่เห็นทางแล้ว มีแค่ไฟฉายคาดหัวดวงเดียว ครับ
ก็มองซ้ายมองขวาเดินไปจนสุดภูพรคือลักษณะตรงนั้นไม่ใช่เดินแล้วปีนลง
ชันประมาณสักแปดสิบองศาได้ ก็ปีนลงแล้วเป้มันก็หนักมันก็ทวง
พอเดินลงมาปุ๊บเป้มันเกี่ยวมันเกี่ยวกับหนาม
ผมก็เลยหยุดแล้วก็ปลดเป้พอปลดหนามปลดอะไรเสร็จ
จะเดินต่อพี่แจ๊คผมเจอลักษณะขาไก่
ขาไก่คือแบบเนี้ยข้างหน้าน่ะสามทางกับข้างหลังที่เราเดินมา
อยู่ลงดิ่งลงมาเลยนะแล้วก็เจอขาไก่
เป็นสามแยกอย่างนี้กับถอยหลัง
ซึ่งเดินป่าครับเจ้าหน้าที่คนที่นำเนี่ยเขาจะฟันมาตลอด
เขาจะเอามีดฟันกิ่งไม้เพื่อให้ดูให้คนที่เดินตามหลังดูว่า
ทางนี้นะทางนี้นะ แต่รอยฟันนั้นอะมันเก่า มันเก่ามาก
ก็เลยเอ๊ะหรือเราจะมาผิดทางวะ
แล้วเสียงน้ำที่เราได้ยินณตอนแรกตอนที่มันยังไม่มืดที่เรายังเห็นแสงลง
เสียงน้ำมันหายไป เราก็เลยเข้าใจว่า สันเนี้ย
เราไปลงฝั่งนี้หรือเปล่าแต่เพื่อนลงทางขวากัน
เราก็เอ๊ะ เอายังไงดีเพราะว่ายิ่งเดิน ยิ่งถล่ำลึก
ใช่ไหมเวลาสมมุติเราเดินถ้าเราหลงจริงๆเนี่ย
เราต้องหยุด เพื่อให้คนที่เขาตามหาเราหาเจอ

เพราะถ้ายิ่งเดินยิ่งถล่ำลึกแล้วถ้ายิ่งเข้าลึกสัตว์ใหญ่ก็เยอะ
ก็เลยตัดสินใจว่าอะโอเคเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับ
เพื่อที่ว่าอย่างน้อยถ้าเราลงผิดทางจริงกลุ่มหลังอีกห้าคนเนี่ย
ยังห่างกับเราเป็นชั่วโมงเราย้อนกลับขึ้นไปทัน
เพื่อที่จะไปเจอกันข้างบนไม่รู้ว่าตรงไหนก็ตาม
ก็เลยตัดสินใจปีนกลับขึ้นมา ผ่านไอ้ภูพรสามชั้นสี่ชั้นเนี่ยขึ้นมา
แล้วเหนื่อยเหนื่อยมากกว่านั้นเหนื่อยแย่เลย
ก็เลยปลดเป้วาง แล้วก็ตะโกนเรียกวู้วู้ขึ้นไป
เวลาเราเดินป่าเราจะเรียกกันอู้ขึ้นไปข้างบน ไม่มีใครตอบ
แล้วก็วู้ลงไปข้างล่างไม่มีใครตอบ
คืออยู่กับความมืดอะท่ามกลางความมืดที่เราพอเราปิดไฟหัวปุ๊บเนี่ย
ไม่เห็นอะไรเลยหลับตาลืมตาไม่ต่างกันเลย
ก็เลย วู้อยู่พักหนึ่งอะไม่มีใครตอบ

สำหรับในเมืองแสงสีเสียงกำลังเต็มนะ

หรือว่าพี่ใหญ่อื่นที่เราไม่รู้จักอีกเยอะ
ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเดี๋ยวเรานอนตรงภูพรนี่แหละ
ตรงรากไม้อย่างน้อยมันกันข้างให้เรา

กำลังจะแกะเปรย์มาผูกแสงไฟพี่แจ๊คส่องจากยอดเขาลงมา
คือเรามองขึ้นไปนะไฟมันก็วับแวบตามใบไม้นะ

คือห้าคนสุดท้ายที่เดินชุดสุดท้าย มา

โอเคเรานั่งประถมพยาบาลกันอะไรกันแบ่งเสบียงกันกิน

คือจากคนเดียวมีหกแล้วต่อให้เราหลงเราก็มีหกแล้ว
แล้วก็บอกเนี่ยน้าลงไปดูสิ ข้างล่าง รอยฟันมันชัด
แต่ผมลงไปผมเจอสามแยกมันเป็นตีนไก่
ผมบอกเขาอย่างนี้เขาก็เดินลงไปกับพี่อีกสองคน

วอนไหนสามแยกมันมีทางเดียว

ก็เลยเฮ้ยนะดูดีผมลงไปผมเห็นสามทางนะ
ซึ่งเราเป็นคนเดินป่าเรามีประสบการณ์อยู่แล้ว
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราจะไปเห็นสามทางแล้วเราคิดไปเองหรืออะไร

ไอ้คนที่ไม่มีประสบการณ์ยังพอเข้าใจได้
อาจจะลนลานหรือว่าอยู่คนเดียวเกิดเกิดกลัวขึ้นมา ครับ

เขาก็บอกว่ามีทางเดียว

ทุกคนขึ้นเป้ ที่อยู่กับผมอีกสามคน
มีคนใส่เสื้อสีส้มสองคน
คนใส่เสื้อสีส้มที่อยู่ในทีมนั้นมีคนเดียว
แต่ตอนที่นับมีสองคนแล้วนั่งอยู่หลังพุ่มไม้

อันนี้คือหัวหน้าหัวหน้าคนนำทาง
นับแล้วได้แบบนี้ อันนี้คือวันที่สาม อ่า
ณวันที่สามเนี่ยตอนนั้นผมไม่รู้
เพราะเขาไม่ได้เล่าให้เราฟังเขาเพิ่งมาเล่าเมื่อวันนี้
วันนี้ผมโทรไปหาเขาว่าเดี๋ยวผมจะมาออกรายการ
ผมโทรไปเขาก็เลยเล่าให้ฟัง
พอมาวันที่สี่เป็นแคมป์ที่เป็นเหมืองเก่า
อดีตเคยเป็นเหมืองก็จะเป็นลานริมน้ำมีน้ำมีลำทาน
ผมก็นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เราเป็นแคมป์กลางตรงนั้น
แล้วก็นั่งหั่นทำกับข้าวอะ

ก็ได้ยินเสียงพี่คนหนึ่งที่เป็นหัวหน้าทีมเขาตะโกนเรียกวอม ผมก็นั่งหันอยู่เงยหน้าขึ้นมา เขาก็กรอกน้ำอยู่อะไร
เขาไม่ได้เรียกผม แต่ผมมาได้ยินเลยว่าวอร์มผมก็เงยหน้า
เพราะโดยปกตินะเวลาเขาจะใช้อะไรเราอะเขาจะเรียกวอมเอานั่นให้
พี่หน่อยอันนี้พี่หน่อยแต่นี่เขาเรียกวอร์ม ผมก็เงยหน้าอ้าว เขาไม่ได้เรียกเราเว้ย เดี๋ยวนะอันเนี้ยเป็นเพราะประสบการณ์ป่ะ
คือถ้าเป็นคนปกติทั่วไปอย่างผม
อะไรพี่ฮะผมจะขานรับไปก่อนอ่าใช่
แต่โดยนิสัยผมผมเป็นคน

ผมจะไม่พูดผมจะเงยหน้ามาหาคนที่เรียก
ใช่มันเป็นนิสัยผมตั้งแต่เด็กแล้ว
คือเด็กก็โดนพ่อโดนแม่ว่า

แล้วโดนมาประจำมันเป็นนิสัย

ประมาณนั้น อันนี้เป็นนิสัยจริงๆ

เพราะว่าบางคนขานรับอย่างนี้อาจจะโดน

คืนที่ห้ามันเป็นเป็นลานหิน

ไปถึงครับผมไปถึงคนสุดท้าย

เราก็เห็นเราก็เออเก็บไว้ในใจไว้

แต่ก็สงสัยนะว่ามันมาจากไหน
เพราะว่าธรรมดาสมมุติว่าเราถอดเสื้อผ้าอาบน้ำ

ซึ่งมันน่าจะผิดปกติ

เป้ใส่อะไรก็ว่ากันไป ครับ

แล้วก็ไปยืนตกจนฟ้ามืด

ประมาณน่าจะเจ็ดแปดคนได้ ครับ

เขาก็ถามเรามีผู้หญิงในกลุ่มคน

พี่มาเดินป่านะพี่เคยเจอผีไหม

เรามาเที่ยวบ้านเขาเราก็ทำตัวดี

ในอาคารในที่บ้านเราหรืออะไรเงี้ย

แต่ถ้าในป่าเนี่ยผมบอกตรงผมไม่กล้า

เราค่อนข้างจะผงผางท้าทาย
แต่ในป่าผมไม่กล้าไม่กล้าจริง

เขาก็เลยถามว่าแบบเอ้ยแล้วมันมีเรื่องแปลกอะไรไหม

เราก็เลยนึกถึงเหรียญเหรียญบาทสองอัน
อ๋อเอออย่างนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง

คนเหล่านั้นเขามาจากกรุงเทพ
ครับ เราก็เขาเด็กเมืองมั้งเขาคงอาจจะไม่รู้

มีเรื่องหนึ่งจะแนะนำให้ว่า
มันเป็นเคล็ดลับเวลาเดินป่าเป็นเคล็ดเล็ก
ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนก็ตามเนี่ย

อย่างน้อยก็คือต่อให้เราไปนอนทับที่เขาเนี่ย
แต่เราวางเหรียญไว้แล้วเป็นพิธีแล้ว

ว่าเออเวลานอนเอาเหรียญหรือแบงค์หรืออะไรก็ได้วางไว้นะ ครับ

คุณบีเขาเถียงขึ้นมา

เราก็ไม่ได้พูดอะไรเราก็แค่เล่าให้คนอื่นฟัง

ผมก็เล่าเรื่องชิงช้าตะเคียนนี่แหละให้ลูกทิพย์ฟัง
เสร็จปั๊บแยกย้ายประมาณห้าทุ่มครึ่ง เข้านอน
คือลักษณะเนี้ยเราแคมป์เป็นทางยาวเลย
เขานอนตรงนู้นผมมานอนตรงกลาง
แคมป์สตาฟอยู่นี่แคมป์ลูกหาบอยู่อีกแคมป์หนึ่งครับ

ผมเดินไปเก็บของที่แคมป์สตาฟ
แล้วก็เก็บของเสร็จปุ๊บเราก็เดินกลับเปรย์เรา
ผมผูกเปรย์ไว้ตรงนั้นมีทั้งหมดสามหลัง

ผมก็เดินกลับเปรย์ซึ่งเปรย์อะพี่แจ๊คเปเดินป่าครับ ครับ
เวลาเราผูกเราผูกตึงแล้วเราผูกสูง

ไม่ว่าจะเป็นเก้งกวางหรืออะไรอย่างนี้จะได้ไม่ชนเรา
จะไม่เป็นการเหมือนห้องช้าง
สัตว์ประมาณนั้นเราจะผูกสูงเลย

ครับ แล้วผมผูกเหนือหินคือเราปีนหินขึ้นเพื่อที่จะกระโดดเข้าไป ครับ
ผมก็ขึ้นไปนอนประมาณน่าจะเที่ยงคืนได้ ครับ
แล้วคราวนี้พอนอนปุ๊บผมถอดเสื้อนอนไงยุงกัด
เพราะเปรย์มันเป็นเปรย์บางเราเอาของน้ำหนักเบาไปเปรย์มันบาง
ผมก็เลยตื่นมาว่ายากันยุงพ่นพ่นพ่นพ่นเสร็จ
นั่งสูบบุหรี่ก่อน สูบบุหรี่เสร็จ
ผมก็ปิดซิป แล้วก็นอน

กำลังเคลิ้มคือแบบเราจะหลับแล้วเราเรารู้ตัว จะหลับแล้ว อ่า

แล้วเปรย์ผมโยกอย่างนี้

ไม่ใช่เสียงปั้งครับคือตุ๊บออกไปอย่างนี้
ในความรู้สึกเรากระแทกกระแทกข้างตัวแล้วแบบแล้วเปรย์เราโยกอย่างนี้
คือลักษณะเปรย์เดินป่าเนี่ยมันจะผูก

มันจะเป็นอย่างนี้หรือขยม

ใช่เป็นลักษณะไกวเปเลย

หยิบขึ้นมาเปิดรูดมุ้งแล้วส่องดูรอบเลย
ใจที่คิดตอนนั้นไม่ได้กลัวผี

เสือลงมากิน น้ำลงมากินอะไรตรงนี้

ใช่เราจะได้เรียกทุกคนให้ตื่น
พอส่องไปปุ๊บพี่แจ๊คไม่มีอะไรเลย

ใจเราคิดอะเฮ้ยอาจจะเป็นเพราะความเหนื่อยเรานอน

แต่คนเราครับถ้านอนกระตุก

ต่อให้มันปึ๊กขึ้นมาเราก็โยกแค่นี้
ยกขึ้นลงอาจจะเป็นความอ่อนของต้นไม้อย่างนี้

โยกกับมีคนมาไกวคนละเรื่องกัน
เหมือนเปรย์เด็กอะพี่โยกอย่างนี้เลย
ก็เลยนอนไม่หลับ
นั่งสูบบุหรี่เดินวนไปวนมาอยู่เนี่ย

ในอดีตประมาณสักสี่สิบปี

ครับเขาเคยสู้รบกันตรงนั้น

เล่าให้ผมฟัง บอกว่าระหว่างเดินมาเนี่ย

ให้ค่ากับโลหะวะ

ครับ ทำไมคนเราถึงให้ค่ากับโลหะ

คือเราเดินเราดึงแกะไม่ไหวหรอก

ทำไมคนเราถึงให้ค่ากับโลหะเนี่ย

เรามาเดินเราโดนเก็บค่าผ่านทาง

ไง อันนี้เพื่อนเขามาเล่าให้ฟัง ครับ

หัวหน้าหัวหน้าลูกหาบเนี่ยเขาเตือนเขาบอกว่า

ให้หยุดก่อนดูอาการก่อน

ผีสางยังพอเข้าใจได้ว่า

ถ้าเขามาคือตายหมู่เพราะว่าเขาก้าวก้าวเดียวเขาถึงเราแล้ว
เราวิ่งให้ตายก็หนีไม่ทันในป่าบ้านเขาอะ
เราวิ่งเราสะดุดได้แต่เขาวิ่งไม่มีสะดุด
คุณบีพูดอย่างนี้เราก็แบบโอ้โหกุมขมับเลย
แล้วผมก็เดินเดินมาวันนั้นผมเดินหัวขบวน
ผมเดินตามเจ้าหน้าที่ที่ฟันไม้ แล้วตอนหลังเรารอชุดหลัก
คนที่เดินปิดท้ายมาผู้หญิงคนหนึ่งคือเขาเดินช้า
เขาบอกว่าเขาเดินมาเนี่ยเขาเห็นผมเลี้ยวขวาออกไป
ขึ้นเขาไป เขาก็นึกว่าเราไปฉี่

เหมือนกับแวะฉี่ข้างทางครับ
ทำไมไม่กลับสักทีว่าเขาก็เดินไม่ได้สนใจเลย

เหมือนกับ แล้วผมอีกคนนึงที่เลี้ยวเข้าไปคือใคร
เหมือนกับถ้าสมมุติว่าถ้าเขาเดินสมมุติหลงเดินตามไป
หลง เป็นไปได้ครับ แล้วก็
เขาคนเดิมเนี่ยเห็นลูกหาบ
เอาไม้กิ่งไม้เสียบเหงือกปลาอืม
หิ้วปลาไปสองตัวแล้วเดินขึ้นเขาไป ครับ
เหมือนที่เห็นผมเดินแยกไปฉี่ โอ้โห
คนนี้เขาเห็นร่างที่สองเนี้ยสองครั้งเลย อืม
ก็เดินมาไอ้พอถึงแคมป์สุดท้ายเนี่ย
หลังจากที่ผู้หญิงคนนี้ก็เล่าให้เราฟังปุ๊บ

แล้วบรรยากาศแคมป์อะครับตรงนั้นอะนะเหมือนตัวซีอะ

ซึ่งข้างหลังเป็นหน้าผาหมดเลย

ถ้าเราจะเดินต่อเราต้องลุยน้ำแล้วไปขึ้นยอดลูกนี้แล้วลง

แต่เรานอนกันในเวิร์กนี้

ขึ้นสี่ลงสี่เป็นตัวเอเลย โอ้โห

อันนี้คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟัง ครับ
คุณบีเดินไปยืมมีดลูกหาบมีดอิเน็บที่มันยาวๆ
ลูกหาบเขาบอกว่าจะทำอะไรเดี๋ยวจัดการให้
ใจเย็นคือเขากางแคมป์กลางอยู่
เขากำลังทำแคมป์ทำกับข้าวอะ
เขาลั้นเขาไม่ฟังไหนมีดอยู่ไหนพี่เอามาดิ
ผมจะตัดต้นไม้นิดหน่อย
คนที่เล่าให้ฟังคือเขาบอกว่ามันมีตออยู่ตอเดียว อ่า

นั่นหมายความว่าจะมีคนคอยถางต้นไม้อยู่ตลอด
มันก็จะเป็นตอเล็กโผล่มา
แต่เขาไปเจออีตอเนี้ยอยู่ตอหนึ่ง อืม

เลือดคือนองมาเลยนะ

อันนี้ผมไม่ได้มีเจตนาตอกย้ำซ้ำเติมนะ

หัวหน้าทีมเรา ทำแผลให้หน่อย แล้วหน้าเขาถอดสีเลย โอ้ครับ อ่า
ผมไปถึงปุ๊บคือเห็นเขากำลังนั่งหิ้วอยู่อย่างเงี้ย แล้วเพื่อนอีกคนเอามือปิดตา
ครับ ลุงเขาก็ทำแผลให้ ก็เลยถามเขาว่าพี่เขาไปโดนอะไรมา
บอกว่าโดนมีด ใจเราคิดอะ โดนมีดคนนำทางหรือเปล่าวะ
ไปเดินแซงเขาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าวะด้วยความห้าวหรือความคึกขนองอะไรประมาณเนี้ย
ก็เลยถามว่ามีดใคร บอกมีดลูกหาบใจเราคิดว่างานเข้าแล้ว
ลูกหาบฟันนักท่องเที่ยวเปล่าวะ เพราะเราเป็นทีมดูแลเนาะ ครับ
งานเข้าเราแล้วไงใจเราคิดอะ ก็ทำแผลกันไปเขาก็บอกไม่ต้องพูด
โอเคแล้วก็จบ พอตกดึก ก็เลยเรียกพี่คนนี้มาคุยบอก
มีค่ามากกว่าเลือดได้ยังไง อ่า เรามาเดินป่าเนี่ย
ทำไมคนไปให้ค่ากับโลหะมาก อะไร อ่า
ประมาณนี้ แล้วนี้เขาโดนโลหะ ให้ได้เลือดอะ ซึ่งมันเหลือเชื่อพี่แจ๊ อืม
เราก็เลยย้อนคิดถึงคำพูดเขาอะ มันเป็นการลบหลู่ไหม อืม
เราก็เลยอะโอเคลุงลุงคนนี้ที่เป็นหัวหน้าทีมเราเชื่อ
เขาก็เข้าเต็นท์ไปนั่งเหมือนขอขมาไปนั่งสวด อืม
เสร็จปั๊บออกมาก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเนี่ยมันเป็นวันสุดท้ายแล้วทุกคนต้องออกจากป่าเนี่ย
เดี๋ยวจะให้ลูกหาบพาคนนี้ออกไปก่อนเพื่อรีบไปโรงพยาบาล ครับ
เพราะณตอนนั้นห้าโมงกว่าแล้ว เราเดินไม่ได้อย่างที่บอกคือ
ฟ้ามืดปุ๊บเนี่ยต้องอยู่กับที่ครับเพราะสัตว์เขาจะออกหากินอืม
เช้ามาตีห้าครึ่งผมกำลังต้มกาแฟอยู่ตื่นมาต้มน้ำชงกาแฟ
หัวหน้าคนนำทางเนี่ยเดินมาหาผม พี่วอร์มครับ อืม

ช้างเดินรอบแคมป์เลยครับ โอ้โหอยากเจอไง
ช้างเดินรอบแคมป์เลยคือลักษณะเรานอนในมุมอับไง

ออกไปตายแน่แน่ ตายแน่นอนครับ ช้างเดินรอบแคมป์เลย
พี่ไปไม่ได้นะ ซึ่งจริงจริง
เราตกลงกันว่าประมาณตีห้าครึ่งหกโมงเนี่ย
จะให้เริ่มออกเดินแล้วเพื่อรีบไปโรงพยาบาล
เพราะว่ามันเป็นแผลชะกัน เราห้ามเลือดไว้แล้วอะไรแล้วก็จริงอะ
แต่ถึงหมอเร็วที่สุดยิ่งดี
ช้างเดินรอบแคมป์ ออกไม่ได้พี่แจ๊ค
สรุปได้ออกประมาณเจ็ดโมงกว่า
คือต้องรออีกเป็นชั่วโมงเพื่อให้ช้างเขากลับเข้าป่าเข้าไป

ใช่ครับก็เลยรู้สึกว่า
พี่หัวหน้าลูกหาบเนี่ยเขาบอกเลยนะว่า
มาเดินป่าเนี่ยอย่าปากพร่อยอย่าปากดี

แล้วพอกลับจากนั้นมามันก็เหมือนกับว่าเขาก็ค่อนข้างจะซอฟต์ลง

ไม่ได้จริงในป่าในเขาในเรื่องพวกนี้นะคือ
ถ้าไม่เชื่อหรือว่าไม่อะไรเงียบไว้ดีกว่า

หัวหน้าคนนำทางก่อนมาเนี่ย เขาเล่าให้ฟังเพิ่ม
มีทีมของลูกหาดที่เขาโดนสิง

ซึ่งแคมป์นี้อย่างที่ผมบอกว่าเป็นแคมป์ที่มีการสู้รบ

แล้วก็พูดแต่ว่าไม่ต้องออกไปหรอกข้างนอก
ไม่ต้องออกไปเขาวางระเบิดตายกันหมดแล้ว

แล้วก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่คืนนั้น
จนวันออกต้องเอาผ้าคุมหัวแล้วก็ล็อกเอว
เพื่อหิ้วออกจากป่ามา ไม่ให้เขาวิ่งหนีไป ไม่หายเลย
ไม่หายครับเป็นอย่างนั้นเป็นจนจบทริปอะคือต้องคอยเอาผ้าปิด

ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเขาทำพิธีแก้ให้
เขาเป็นอาการอย่างนั้นจนไปถึงในหมู่บ้านเลย โอ้โห ใช่ครับ คือเป็นอย่างนั้นอะอยู่ดีๆอะเหมือนก็เป็นอาการนั้นเลยท่าเสือเดินเหมือนเสือเลยแล้วก็มองตาขวางเงี้ย
เราพูดแค่ว่าไม่ต้องออกไปหรอก จะออกไปทำไมข้างนอกเขาวางระเบิดตายกันหมดแล้ว
ข้างนอกไม่มีใครอยู่แล้วตายกันหมดแล้ว เขาเล่าแบบนี้ ครับ
ถ้าเป็นเคสลักษณะแบบนี้แสดงว่าตัวของคนนี้ เขาอาจจะไปเจอหรือไปทำอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ ก็เป็นไปได้ ที่ไม่ถูกไม่ควร หรือจิตอ่อนหรือมันมีอะไรก็ไม่รู้เข้ามาแฝงตัวเขา
ประมาณนั้นแต่ด้วยประสบการณ์เขาไม่น่าเจอแต่ก็ยังงงว่าทำไมเขาถึงโดน
เขาโดนทหารใส่ชุดสีดำมาเดินตามตั้งแต่วันที่สองจนจบรูทวันที่เจ็ด
เดินตามยังไง เดินตามตลอดเดินคือหันไปก็เจอหันไปก็เจอเป็นเงา
เดินตามถือปืน ถือปืนลูกซองเดินตามตลอดเลย

เหมือนเขาถือถืออลักขาอย่างนี้หรอ?
ประมาณนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเหตุผลที่เจอคืออะไร
แต่คือพี่คนนี้เขาเป็นคนเดินแบบไม่ค่อยสนใจใครอะ
เราอยากนอนตรงไหนเราก็นั่งพักตรงนี้จนถ่วงเวลาลูกหาบเสียเวลาอะไรประมาณเนี้ย อืม
ลูกหาบเขาก็บ่นมาว่าแบบเฮ้ยมันเสียเวลาคนอื่นทำไมไม่รีบเดิน
คือแกเดินมาแกเหนื่อยแกนึกจะนอนแกก็นอน
แล้วแกก็เจอนะทหารนะเดินตาม ตั้งแต่วันที่สอง
ผมว่าเขาคงมาแบบไปเถอะ

มึงเดินไปสักที จนวันที่เจ็ดนะครับ อืม
แล้วก็มีนั่งสูบบุหรี่ใต้เปรย์ก็มี

คือป่านี้ผมบอกเลยว่าสตอรี่เยอะมาก

ป่านี้ถ้าไม่เชื่อนะครับ
ถ้าใครหลาย ๆ คนไม่เชื่อ ผมอยากให้ไปลอง
ลองคือไปสัมผัสบรรยากาศ ใช่ถ้าไม่เชื่อสิ่งที่ผมเล่า

เดินไปเนี่ยเราจะเห็นว่าต้นไม้อะครับสองข้างทางล้มระเนระนาดเลยกอไผ่อะไรก็ตามเนี่ย
ความรู้สึกในใจเราเรารู้สึกว่าแคมป์นี้มันอึดอัด
มันไม่น่านอนมันมันไม่สบายใจ
เหมือนเราบอกไม่ถูกอะแต่ผมคุยกับพี่ที่เดินไปด้วยกันนะบอก
พี่โก้ผมไม่ชอบแคมป์นี้เลยว่ะ
อืม เขาพูดอย่างเงี้ย ครับ บอกเออพี่ก็เหมือนกันพี่รู้สึกไม่ดี
กลางคืนปวดขี้พี่ไม่กล้าขี้นะเขาพูดอย่างนี้ คือพี่โก้เป็นคนที่ขับถ่ายตรงเวลาเช้ามาตีสี่แกจะลุกไปทำธุระ ซึ่งในป่าเนี่ยเราต้องทำธุระหลบๆอยู่แล้ว

พี่โก้บอกว่าถ้าที่เนี่ยตื่นมาไงพี่ก็อั้นจนวันกลับเลย

มันเป็นบรรยากาศที่แบบมีต้นไทรสองต้นนะครับ อืม

แล้วเราก็นอนในเวิ้ง เป็นอย่างนั้นเลย
แล้วพอเข้าไปนอนรู้สึกอึดอัด
มันเหมือนเหมือนไม่ได้อยู่แค่เราอะ

มป์เนี้ยที่สุด ไม่ชอบเลยแต่ก็ต้องนอน ครับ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
เรื่องของร่างที่สองเนี่ย ที่เนี่ย มันไม่ใช่แค่ชุดเดียวที่เจอ ไม่ใช่แค่ทีมผมที่เจอครับ อืม
ไม่ว่าจะกี่คนไปเนี่ยจะมีคนเนี้ยอีกร่างหนึ่งตลอด
ไม่ว่าใครหรือใครที่อยู่ในนั้น เขาจะมาเป็นใครสักคนหนึ่ง ใช่ครับ
ก็คือลักษณะรูปร่างจะคล้ายเราหมดทุกอย่างเลย
เพียงแต่ว่านิสัยของตัวนั้นจะตรงข้ามกับเรา

การปรากฏตัวของเขามันต้องมีนัยยะอะไรบาง
ใช่ครับบางคนเขาก็บอกว่าถ้าเกิดเห็นหรือเจอเนี่ย
เหมือนกำลังโดนเพ่งเล็งเอาไว้

แล้วเขาก็ มีความเชื่อที่ว่า doppelganger เนี่ยมันเดินตามเราอยู่ตลอดโหน่ากลัวว่ะ
เพียงแต่ว่าพอเราหันไปปุ๊บเราไม่เห็นเพราะมันหลบเร็วมาก
มันมีคนเคยเห็น มีนักเรียนอะเคยเห็นผม ครับ ครับ
ผมเป็นครู วันนั้นผมสอนอยู่ตึกหนึ่ง ชั้นสี่
เด็กคนนี้เห็นผมอยู่อีกตึกหนึ่งชั้นล่าง
เด็กยกมือไหว้ แล้วคนนั้นยิ้มให้แล้วก็เดินเข้าไปหลังตึก
แล้วเด็กพอพักกลางวันเด็กมาหาผม
ครูทำไมหนูหวัดดีครูแล้วหนูครูไม่ตอบหนูอะทำไมครูไม่รับไหว้หนูอะ

ครูเจอหนูที่ไหนก็ตึกตรงเนี้ยตรงกี่โมงกี่โมงน่ะ
เฮ้ยครูสอนอยู่ชั้นสี่ ไม่ได้ไป อ่ากูไม่ได้ไป
แล้วเรามั่นใจแน่นอนว่าวันนั้นเราอยู่ชั้นสี่
เพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่อยู่ตึกนั้นสี่ชั่วโมงเช้าเลย แต่เด็กเห็นเราอยู่ข้างล่าง คือในเคสลักษณะแบบนี้
ถ้ามันเกิดขึ้นในเมืองในตึกในอาคารบ้านเรือนในเมืองอย่างเราเนี่ยพอเข้าใจได้ แต่ถ้ากลับกันมันเกิดขึ้นในป่าแล้วมีใครสักคนหนึ่งถูกเพ่งเล็งถูกหมายหัว แล้วหลอกล่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาก็ไม่รู้นั่นคือสาเหตุของการ พอเข้าใจได้ แล้วถูกหลอกล่อไป
หลงป่าป่ะ ก็เป็นไปได้ครับ แล้วก็มีอีกเคสหนึ่ง

ที่ป่าเนี้ยป่าใต้เนี้ย ในทีมนั้นน่ะเดินกัน

พี่ปุ้ยเนี่ยมีคนเห็นพี่ปุ้ยคนแรก

คือเดินกลางคืนทุกคนจะต้องเปิดไฟคาดหัวเดิน

แล้วพอเดินเดินไปปุ้ยที่สองก็หายไป
แล้วถ้ามีใครสักคนหนึ่งดวงไม่ดีดวงสวย

พอพี่ปุ้ยอะปุ้ยเนี้ยปุ้ยที่สองเนี่ยเดิน
คนนี้บ๊วยลองบ๊วยพี่ปุ้ยเดินคนนี้

พี่ปุ้ยอยู่คนนี้แล้วพี่ปุ้ยปุ้ยเนี้ยปิดไฟเดิน

เพราะว่าปุ้ยแรกล้มแล้วร้องให้ช่วย

หายไปแล้ว ประมาณ นั้น โอ้น่ากลัวจังเลยอะ

คือถ้าเป็นผมอะผมไม่ไป
กลัวแล้วไปอย่างแปดสิบกว่าโล
แล้วมันไม่ใช่แบบการไปตั้งแคมป์แบบค่ายลูกเสือ
ป่าจริง ป่าจริงที่เป็นป่าปิด
สมมุติว่าเราไปแคมป์เราอาจจะไปแคมป์ลานเอกชน

ใช่ครับแล้วคุณก็ ให้ใครช่วยไม่ได้ด้วยถ้าแก้ไม่ได้
สัญญาณโทรศัพท์ไม่มี ไฟฟ้าน้ำไม่มี
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ที่นำทางไป

ที่สำคัญคือไม่ว่าจะใดก็แล้วแต่ต้องให้เกียรติสถานที่

ผมไปเนี่ยผมสูบบุหรี่จริงนะ

เพราะว่าหัวหน้าทีมคนนี้
ประสบการณ์เดินป่าเขาประมาณสี่สิบปี
เขาจะสอนเราตลอดว่าเวลาเจออะไรอะไรให้ทำยังไง

แล้วสรุปทุกวันนี้ตัวคุณวอร์มรู้หรือยังว่า
เหรียญสองเหรียญที่มันถูกวางอยู่มันถูกวางจากใคร

เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันมีกี่ชุดที่เข้าไปเดิน

แต่ในความรู้สึกเป็นไปได้ว่าเขาซื้อที่ ซื้อที่

เพราะว่าคืนที่ห้าแล้วพี่แจ๊ค
ไม่มีใครพกเหรียญไปเดินป่าหรอก

วันหลังนะคุณวอร์มถ้ามีเรื่องอะไรเกี่ยวข้องกับป่าแบบนี้อีกนะ

และผมเชื่อว่าคุณวอร์มมีประสบการณ์อย่างนี้เยอะ

ผมว่ามันก็คือเรื่องตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญเรื่องหนึ่งเลยนะ
คือเป็นเรื่องที่เราจะเรียกว่าผีไหมเราเรียกว่าผีไม่ได้
เราจะเรียกว่าปีศาจไหมก็ไม่ใช่
เป็นสิ่งที่เรา สิ่งเหนือธรรมชาติอะ มันคือสิ่งลี้ลับ
เหนือธรรมชาติสิ่งลี้ลับที่มันอยู่ในป่า
ซึ่งทุกวันนี้วิทยาศาสตร์บางอันก็ไม่สามารถที่หาคำตอบ

แต่สิ่งหนึ่งที่อยากฝากฝากถึงผู้ชมเลยแล้วก็ทุกคนเลย
เวลาเดินป่าครับให้คิดซะว่าป่าคือบ้านเรา
เวลามีแขกมาแขกไปทิ้งขยะเนี่ยเราชอบไหม
แขกไปฉี่ข้างกำแพงบ้านเราเราชอบไหม

ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องเจ้าป่าเจ้าเขาหรือสิ่งใดก็ตาม ครับ
ที่เขาอยู่ณที่ตรงนั้น คุณไม่เชื่อคุณก็อย่าลบหลู่ อืม

ให้คิดเสมือนว่าเราไปบ้านเขา
เราก็อย่าไปดูหมิ่นเขา อย่าไปลบหลู่เขาดีกว่าอืม
และที่สำคัญเราก็อยู่ในกรอบในกติกา
ตามที่ผู้นำเขาบอกอย่าไปคิดนอกกรอบ

เพราะฉะนั้นคือมันไม่ใช่เกม

มันแก้ไม่ได้ เออนะครับ

ที่วันนี้มาถ่ายทอดเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน

เหมือนเดิมครับฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญแบบนี้ฮะ
สามารถที่จะฝากเรื่องราวของคุณมาได้ที่อีเมลของรายการ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และในสัปดาห์หน้าทุกวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
อย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
สำหรับสัปดาห์นี้พวกเราทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อน
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีครับ

สามารถชมสถานีผีดุย้อนหลังกับ episode แนะนำได้
หลอนแบบไทยและหลอนในต่างแดน
คลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยครับ